เรียนแห่งหนึ่งแถวท่าตะโกที่นครสวรรค์ค่ะเด็กที่ถูกตีเนี่ย
เป็นเด็กชั้นมหนึ่งนะในข้อความเขาเขียนว่าครูเดือดตีมือนักเรียน
หมายถึงส่งงานนะคะตามกฎกระทรวงศึกษาธิการ
ไม่ได้มีบทลงโทษโดยการเขี้ยนตีครูกำลังทำผิดกฎ
พวกเราจะอาศัยอยู่ในสังคมแห่งความรุนแรงจริงหรือ
ครูต้องได้รับบทลงโทษกับการกระทำครั้งนี้
กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงศึกษาธิการต้องให้คำตอบ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวค่ะไปที่โรงเรียนนี้
ไปเจอรองผอคือรองกัญญานัทฤทธิ์บำรุงนะคะ
รองผอบอกว่าครูคนนี้อายุหกสิบสองปีแล้ว
เป็นครูที่เกษียณราชการไปแล้วก็มีความสามารถด้านภาษาอังกฤษ
พอเกษียณเสร็จก็มาสอนนักเรียนในวิชาภาษาอังกฤษ
อาทิตย์ก็สอนพิเศษให้กับเด็กฟรีไม่คิดเงิน
ซึ่งเด็กหลายรุ่นที่ได้ดิบได้ดีจากครูคนนี้ก็มี
แล้วรองผอก็บอกอีกด้วยนะคะว่า
หลายคนก็บอกว่า เคยโดนคุณครูคนในคลิปลงโทษแต่ก็ไม่ได้โกรธระวังนะ
เพราะว่าครูเนี่ยถือว่าเป็นแม่พิมพ์ที่สอนเด็กด้วยความตั้งใจสอนพิเศษเด็กก็ไม่คิดเงินทีนี้ผู้ปกครองของเด็ก ที่เด็กเขาอยู่ในคลิปแล้วก็โดนตีเนี่ยนะคะผู้ปกครองเล่าให้ฟังบอกว่าไม่สบายใจเลย
คลิปเนี่ยก็อยากให้อยากให้ครูเนี่ยนะคุยกับเด็กด้วยเหตุผล
เพราะว่าผู้ปกครองเองก็มองว่าการลงโทษด้วยการตี

แต่ผู้ปกครองก็ถามเหตุผลจากลูกนะว่าหนูทำผิดจริงใช่ไหม
ท้ายที่สุดผู้ปกครองก็ไม่ได้ติดใจเอาความกับสาเหตุกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนคุณครูในคลิปเองก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยค่ะ

แต่ว่าคุณครูก็ฝากขอบคุณมาถึงผู้ปกครอง
แล้วก็เด็กที่ให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจถึงความตั้งใจในการสอนนะคะ